คุณผู้ชมครับเรามาต่อกันที่เตือนภัย
เรื่องของมิจฉาชีพกันบ้างนะครับ

มิจฉาชีพรายนี้อ้างว่าเป็นพนักงาน
เข้าตรวจสอบระบบไฟฟ้า
ก่อนหลอกเอาเงินจากชาวบ้านในจังหวัดกรสินไป

และผู้สูงอายุอาศัยอยู่ตามลำพัง
มิจฉาชีพก็อาศัยจังหวะแบบนี้นะ
คนไม่เคยอยู่บ้านมีแต่คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาอยู่
แต่เพียงลำพังก็จะเข้าไปหลอกลวงคุณป้า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านคำโพนตำบลนาจารย์
ซึ่งมีชาวบ้านบันทึกคลิปวีดีโอไว้ได้
โดยกลุ่มมิจฉาชีพอ้างตัวเป็นพนักงานตรวจสอบระบบไฟฟ้า
หลอกให้เจ้าของบ้านเปลี่ยนคัทเอาท์ตัวใหม่

ซึ่งก็มีชาวบ้านหลายรายก็หลงเชื่อ
ถูกหลอกลวงไปยอมควักกระเป๋าจ่ายค่าติดตั้งคัทเอาท์ให้ไปนะฮะ
สวัสดิ์ป้องชัยเจ้าของบ้านซึ่งเป็นผู้เสียหายท่านหนึ่ง
บอกว่ามีชายสี่คนนะ
ขอนแก่นมาจอดหน้าบ้านอย่างที่เราเห็นเมื่อกี้นี้
จากนั้นก็ขอเข้ามาตรวจสอบระบบไฟฟ้าภายในบ้าน
ก่อนจะบอกว่าคัทเอาท์มันช็อตแล้วนะ
มันเสี่ยงต่อการเกิดเหตุไฟฟ้ารัดวงจร
เดี๋ยวจะไฟไหม้บ้าน เดี๋ยวก็กลัวดิคุณ
ถ้ามีคนมาบอกแบบนั้น นะคะ ใช่ เจ้าของบ้านคุณลุงก็กลัวแล้วฮะ
แล้วก็ทางมิจฉาชีพที่แกล้งเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ย
ก็บอกว่าต้องเปลี่ยนคัทเอาท์ตัวใหม่เดี๋ยวเปลี่ยนให้ไหม
แล้วก็บอกว่า พี่สาวของเจ้าของบ้านเนี่ย

พี่สาวของเขาเองก็เลยต้องจ่ายเงินค่าคัทเอาท์ตัวใหม่ไป
บาท เออนะครับ มาช่วยกันจ่ายอย่างนี้
ซึ่งพี่สาวก็คือนางเข็มจันทร์ เล่าให้ฟังว่า
หลังเกิดเรื่องจึงรู้ว่าถูกหลอก
เพราะเพื่อนบ้านเดินมาบอกว่าถ่ายคลิปวีดีโอไว้

และระหว่างนั้นนะครับชายที่ขับรถ ก็เดินมาคุยด้วย
พร้อมอ้างว่าเป็นพนักงานไฟฟ้ามาตรวจสอบและเปลี่ยนอุปกรณ์
จากนั้นกลุ่มมิจฉาชีพก็ขับรถออกไปจากหมู่บ้านทันที

กลุ่มพวกนี้มันเป็นมิจฉาชีพแน่
ตอนถ่ายคลิปกลัวขับรถหนีเลย

เพราะพบว่าบ้านของผู้เสียหายส่วนใหญ่นะก็มาตรวจสอบคุยกัน

บอกว่าโอ้โหแต่ละบ้านแต่ละหลังเนี่ย

พวกนี้มันอาศัยจังหวะนี้แหละมาหลอกลวงนะฮะ

ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้หรือว่าเพื่อนบ้านเจอ
เราก็ยื่นมือเข้าไปช่วยก็ได้ เออใช่ครับ